ล่าสุดจับได้แล้วเขาก็สารภาพว่าเขาไปหลอกลูกน้องซึ่งลูกน้องก็เป็นลูกหลานเขาเนี่ยนะฮะว่าจะไปทำงานแต่บังคับให้ลูกน้องช่วยดูต้นทางแล้วก็ส่งอุปกรณ์ให้
อยู่ที่ตลาดไทยประคองอำเภอกบินบุรี
ห่างจากสพกบินบุรีเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็ล้วงเงินในช่องเก็บเงินไป
ได้เงินไปเกือบทั้งหมดประมาณสักเกือบแปดแสนได้

จนกระทั่งช่วงเช้านะฮะตำรวจสพกบินบุรี

คนร้ายใช้แก๊สเนี่ยเป่าแล้วก็ตัดเหล็กจากด้านหลังของตู้
เป็นตู้ของธนาคารไทยพาณิชย์จนพัง
แล้วก็เอากล่องเก็บเงินสดออกไปจำนวนนึง
ในตู้นี้มันมีกล่องอยู่สี่กล่องคุณผู้ชม
เป็นกล่องที่ใส่แบงค์ร้อยหนึ่งกล่อง
แบงค์ห้าร้อยหนึ่งกล่องแล้วก็แบงค์พันอีกสองกล่อง

ยอดเงินที่คนร้ายได้ไปเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
แล้วยังมีเงินเหลืออยู่อีกนะ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะ
ล่าสุดเมื่อวานครับตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมดสามคน
คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายสมนึกจันโฉมอายุสี่สิบปี
แล้วเขาไปหลอกลวงลูกน้องเขาซึ่งเป็นลูกหลานเขาเองเป็นเครือญาติห่างกันเนี่ยสองคน
คือนายธนจิตอายุสิบเก้าปีกับนายนบอายุสิบแปดปี
จับมาทั้งสามคนเพราะว่าถือว่าร่วมกันก่อเหตุ
พร้อมของกลางเป็นรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งคันนะ
ถังแก๊สพร้อมกับอุปกรณ์และเงินสดอีกทั้งหมดเนี่ย เจ็ดแสนกว่าบาทนะที่เขาได้ไป
ซึ่งการจับกลุ่มนายสมนึกกับนายธนจิตจับกลุ่มได้เพราะว่าเขาหลบไปซ่อนตัว นะอยู่ที่ต่างจังหวัด
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วก็เลยกลัวความผิดก็เลยกลับไปซ่อนตัวอยู่ที่ลำปาง
นายธนจิตไปลำปางส่วนในนบกลับไปที่นครสวรรค์
ตำรวจตามจับกลุ่มได้ทั้งสามคนแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายสมนึกเขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถครับ
แล้วก็บอกกับลูกน้องสองคนว่าหลอกว่าจะไปทำงานตอนกลางคืน
ลูกน้องก็ไปโดยไม่ทราบว่าเจ้านายเนี่ยจะพาไปก่อเหตุ
หลังจากนั้นก็บังคับให้ช่วยหยิบอุปกรณ์ให้ช่วยดูต้นทางให้
นะฮะเอาส่งถังแก๊สมาสิดูต้นทางไว้ให้ลูกน้องสองคนช่วยกัน
จากนั้นตัวนายสมนึกเองก็เป็นคนลงมือใช้แก๊สตัดประตูนิรภัย
แต่มันตัดไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนใช้แก๊สไปตัดที่ช่องด้านหลังแทน
แล้วก็หยิบเงินไปได้เงินไปเจ็ดแสนกว่าบาท
เขาสารภาพว่าตัวเองเนี่ยทำอาชีพรับเหมา
ติดตั้งเครื่องทำความเย็นติดตั้งแอร์ตามมินิมาตรต่าง
คือเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโควิดสิบเก้างานก็ไม่มี
ไม่มีเงินจ่ายลูกน้องแล้วก็ไปกู้นอกระบบมา
ต้องการจะไปกู้ธนาคารยื่นกี่แบงค์กี่แบงค์ก็ไม่ผ่าน
ไม่มีเงินแล้วสุดท้ายตัดสินใจก็เลยมางัดตู้แล้วก็ได้เงินไป
หวังจะเอาไปใช้หนี้นะครับไปฟังเสียงของนายสมนึกหน่อยนะฮะ มีปัญหาคือหาเงินใช้หนี้นอกระบบไม่ทันครับผม เล่นการพนันไหมพี่?
เล่นครับ เลยแค่แค่ธนาคารผมเขาไปกู้ทุกที่เขาไม่ให้กู้ครับผม ได้ไปทั้งหมด เจ็ดแสนครับ ไม่เล่นเนาะ เราได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ เกือบเจ็ดแสนเนาะเอาเงินไปทำอะไรฮะ ใช้หนี้ครับ
หนี้หนี้เป็นหนี้อะไรฮะ เป็นหนี้นอกระบบครับแล้วก็หนี้ ทั้งหมดครับผม แล้วแล้วสองคนที่มาด้วยกันนี่เป็นอะไรกันเรา
นี่ฮะนายสมนึกก็บอกว่าหลังจากก่อเหตุ
ส่วนลูกหลานสองคนนั้นเขาก็หนีกลับไปเขาบอกว่าเขาโดนหลอก
โดนบังคับมาเพราะว่าหลอกว่าจะไปทำงานแต่ว่าไม่ใช่นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ต้องโดนดำเนินคดีนะครับนะฮะ
โดยเป็นการทำอันตรายสิ่งกิดกั้น

โดยใช้ยานผ่านะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด

นะฮะเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งสามคนเลยนะครับ
ก็เป็นอันจับได้